ว่าน่าจะเกิดจาก ภาวะของการบริโภคอาหารที่มีการปนเปื้อน ของไทรอยด์ทำให้ไทรอยด์ทำงานผิดปกตินะครับก็จะเกิดภาวะเป็นลูกโซ่ก็คือ
โพแทสเซียมต่ำ มือเท้าอ่อนแรงนะครับ แล้วก็ในบางรายที่มีอาการมากเนี่ยก็จะเสียชีวิตไปในที่สุด
เสียชีวิตไปทั้งสิ้นสี่คนแล้วนะครับ ทางกรมราชทัณฑ์เองนะครับแล้วก็ทางจังหวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข่าวนี้เกิดขึ้นคาบเกี่ยวช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินข่าวนี้แล้วนะคะแล้วก็จากการเกิดเหตุลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็มีการร้องเรียนของ ครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะทำให้มีการเหมือนกับเป็นการเข้าไปรื้อเพื่อตรวจนะคะว่ายังมีการระบาดอยู่ไหมยังมีใครป่วยอีกไหมคือคำว่าระบาด

เหตุแบบนี้ขึ้น แต่ทีนี้ในส่วนของครอบครัวผู้เสียชีวิตสี่ราย ซึ่งเกิดเหตุไล่เลี่ยกันนะคะ ถ้าเรานับจากเวลาการเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ก็ยังคงเดินหน้าทวงถามต่อไปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้แล้วเนี่ยจะจัดการแบบไหน ถ้าเราย้อนกลับไปข้อมูลเก่าก็คือว่าแต่ละเรือนจำในประเทศไทยก็หนาแน่นนะคะ แล้วก็งานราชทัณฑ์เป็นงานหนักเอาการเหมือนกัน แล้วก็มีเหตุการณ์อยู่หลายต่อหลายแบบที่เกิดขึ้นในเรือนจำวันนี้เราเลือกประเด็นนี้ก่อน จนถึงวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ ในแง่ของ
สุดที่ถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตหนึ่งในสี่เนี่ยยังไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทางการนะคะสิ่งที่ทางหน่วยงานบอกก็คือว่าเดี๋ยวรอก่อนนะคะแต่ทีนี้ทางครอบครัวเอาว่าก็ว่ากันตรงๆนะคะก็คือก็อยากจะรู้แหละว่าตกลงแล้วอะไรยังไงกันแน่นอกเหนือจากสองท่านซึ่งเป็นพี่สาวกับพี่ชายของหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุที่ว่านี้นะคะเราได้เชิญ
นะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะคะ อาจารย์เป็นรองอธิการ อาจารย์เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนที่มสวนะคะ และอาจารย์ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชด้วย ส่วนอีกสองท่านก็คือพี่สาวนะคะคือคุณกนกวรรณแล้วก็พี่ชายคุณคันชิตภูศรีเทศ ซึ่งเป็นพี่สาวกับพี่ชายหนึ่งในสี่ก็คือคุณคเนศที่เสียชีวิตจากเหตุที่เกิดที่เรือนจำพิษณุโลกนะคะ สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ จริงๆที่ ครับ สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

สาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ยเอกสารเนี่ยบอกว่าเสียชีวิตจากอะไรคะ อ่าเส้นเลือดหัวใจตีบค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกันนะคะสี่รายที่เรือนจำเนี่ยนะคะตกลงแล้วทุกคนถูกบอกว่าเสียชีวิตจากสาเหตุเดียวกันหมดไหมคะ ค่ะ อืม เราได้คุยกับครอบครัวอื่นๆไหม อ่าแต่ทีนี้ได้ทราบไหมคะว่าตกลงอีกสามรายเนี่ย ไม่ได้ คุยค่ะ ไม่ได้คุยครับ

คเนศได้เสียชีวิตแล้วค่ะแค่นั้นค่ะ แม่ค่ะ คนที่รับโทรศัพท์คนแรกคือใคร คุณแม่แล้วคุณแม่คุยยังไงต่อคะ คุณแม่ก็ตกใจแล้วแม่ก็ช็อกไปเลยแล้วแม่อีกคนหนึ่งก็โทรมาบอกเขาก็เดินไปบอกแม่อีกคนหนึ่งว่า น้องได้เสียชีวิตแล้วแล้วก็โทรมาบอกค่ะ เขาก็พูดแค่นั้นค่ะ ไม่ได้ถามอะไรเลยค่ะ แม่ เขาเป็นอัมพฤกษ์แล้ว เขาพูด พูดไม่ ค่อย ตอืม แล้วคุณแม่ไม่ได้ถามรายละเอียดไม่เขาเป็นคน เขา อัมพฤกษ์ฮะ เขา พูด ไม่ชัดค่ะ แล้วคุณแม่ให้ คนอื่นพูดแทนไหมตอนนั้น อนนั้น
แม่ไม่ได้ให้คนอื่นพูดค่ะแม่เดินมาบอกป้าค่ะ ว่าให้โทรบอกพี่ๆด้วยว่าน้องตายแล้ว ค่ะ ทีนี้พอเราไปตามแล้วยังไงคะรายละเอียด อ่ายังไงคะ ไปตามน้องชายมันคงไปตามค่ะ อืมผมไปตามที่ไปดูศพที่สถาบันนิติเวช โรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับ ผมก็เข้าไปถามว่าน้องผมเสีย ชันสูตรออกมาเป็นแบบไหนเขาก็บอกอ๋อเสียจากเส้นเลือดหัวใจตีบ ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่อยู่ มาเซ็นเอกสารให้ผมก็เลยถามว่าอ้าวพี่ทำไมมาไวจัง ผมก็บอกว่าอ้าวเขาอยู่ที่นี่คนป่วยอยู่ที่นี่ เขาบอกเขาเป็นอะไรกัน อืม อืม
บอกว่าเป็น ขาดโพแทสเซียม นะฮะ แล้วก็ไทรอยด์เป็นพิษเขาว่าอย่างนี้
อันนี้คือใครเป็นคนบอกคะหมอหรือเจ้าหน้าที่ เจ้าที่โรงพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่เรือนจำ แล้ว เจ้าหน้าที่ เจ้าที่เรือนจำ
แล้วคือเจ้าที่เรือนจำท่านท่านที่เล่าให้เราฟังเนี่ยเป็นคนที่รับผิดชอบส่วนไหนคะ
เขาบอกมาเฝ้าผู้ต้องขังที่เจ็บป่วย เป็นคนที่มาเฝ้าผู้ต้องขังตอนที่เราไปมีผู้ต้องขังอยู่ที่โรงพยาบาลกี่คนคะ
อันนี้ผมไม่เห็นนะเขาพูดให้ฟังว่ามีตอนนี้มีอยู่ประมาณ
เก้าถึงสิบ คน ค่ะแล้วแล้วคุณคันชิตได้ถามเพิ่มเติมไหม ว่าเอาเป็นอะไรมายังไงเมื่อไหร่อาการยังไง
ไม่ได้ปักใจเชื่อล่ะ แต่ผมก็มองอยู่ว่าเฮ้ย
เพราะว่าน้องผมเนี่ยป่วยตั้งแต่สามเดือนก่อนหน้าจะเสียชีวิตอะค่ะ
ครับมีผลมาแล้วแข้งขาอ่อนแรงไม่มีแรงอะไรพวกนี้

ตอนเดี๋ยวนะคะคือตอนที่คุยตอนที่เราคุยเนี่ยเราเจอเจ้าที่เรือนจำ
ที่มาเฝ้าผู้ต้องขังที่ป่วยถูกไหมคะ ทีนี้พอคุยเสร็จแล้วเนี่ย ใช่ครับ
เขาบอกว่าไทรอยด์เป็นพิษ แล้วก็ขาดโพแทสเซียม
เขาบอกแบบนี้เลยใช่ไหมคะใช่ฮะแล้วก็บอกว่าก่อนที่เกิดเหตุแบบนี้
ก็คือกินคอหมูกินคอหมูที่มีเชื้อไทรอยด์อย่างนี้หรอ
เขาพูดอย่างนี้ออกมา ซึ่งทีนี้พอหลังจากนั้นพี่คันชิตได้ถามได้ถามเจ้าที่โรงพยาบาล
ว่าจะเป็นหมอหรือพยาบาลอย่างละเอียดไหมคะว่าตกลงน้องเนี่ยมายังไง
อาการเป็นยังไงตอนมารักษายังไงไปบ้างละเอียดไหมได้ถามละเอียดไหมคะ
ไม่ละเอียด เขาตายในเรือนจำ เขาตายในเรือนจำ เขา อ่าใช่แต่หมายถึงว่า
ตอนที่มาเนี่ยเขามีหมอบอกไหมคะว่าเป็นยังไงตอนมาถึงมีอาการยังไงแล้ว
หรืออะไรยังไง เขาตายคืนที่สามสิบในเรือนจำเลยค่ะเสียชีวิตแล้วค่ะ
ซึ่งไม่ อันนี้คือที่คนที่บอกนี่คือหลังจากชนะสูตรใช่ไหม มีการชนะสูตรใช่ไหมคะ
มีการผ่าชนสูตรค่ะทีนี้ได้กลับไปถามเรือนจำไหมคะว่าหมอมีหมอในเรือนจำใช่ไหม
เขาว่ามีพยาบาลสองคนค่ะไม่มีหมอ จากที่เขาให้ที่ที่ว่าเขาออกข่าวมามีสองคน
หมายที่ฉันย้อนกลับไปก่อนเสียชีวิตนอนรักษาตัวอยู่นานแค่ไหนคะในเรือนจำใช่ไหมคะ
ค่ะ รักษาตัวอยู่นานแค่ไหนคะ เขารักษาตัววันสามเดือนนะ
เดือนคือนอนอยู่ในเขาเรียกอะไรโรงพยาบาล ไม่ใช่โรงพยาบาล ไม่ใช่โรงพยาบาลค่ะอยู่แบบ
อยู่ห้องอาศัยรวมผู้ต้อง ขังอะ อยู่ห้องอาศัยผู้อยู่ห้องขังถ้าเขาว่าน้องหนูไม่ได้รับการรักษาเลย
ก็เบิกแค่ยาพารามากินกับกล้วยกับกล้วย อ่าตามที่ข่าวก็คือเหมือนกับสิ่งที่ได้คือเป็นยาแก้ปวด
ใช่ค่ะ ไม่ได้รับการรักษาอะไรเลยแล้วญาติก็ไม่ทราบด้วยว่าน้องป่วย อ่า
ญาติทราบจนต่อเมื่อผู้ต้องขังที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาพ้นโทษออกมา
เขาโทรมาบอกแม่ว่าน้องไม่สบายมาก น้องเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเจ็บตามขาเจ็บนั่งยองๆก็ไม่ได้
หวีผมก็ไม่ได้เดินไปไหนก็ไม่ไหวไม่มีแรงอย่างนี้ค่ะเราถึงได้รู้ว่าน้องไม่สบาย
ประมาณเดือนกันยาที่เรารู้ว่าน้องไม่สบายค่ะตั้งแต่นั้นมาก็ ไม่น้องก็ไม่ได้รับการรักษาอะไรเลย
ทางเรือนจำก็ไม่ได้โทรมาบอกว่าน้องไม่สบาย จนวันที่น้องเสียชีวิตเช้าวันที่สามสิบเขาถึงได้โทรมาบอกว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
โทษนะคะเรียนย้อนกลับไปคือตอนที่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยมาเพื่อชนะสูตรถูกไหมคะ ใช่ค่ะ ครับ
แล้วก็คนที่บอกคือคนที่มาเฝ้า ผู้ต้องขัง คน ผู้ต้องขัง ผู้ต้อง ขังที่อยู่ข้างบน
ที่มารักษา ค่ะ แล้วผู้ต้องขังคนอื่นที่มารักษาทำไมได้ออกมารักษาคะ
เข้าใจคำถามใช่ไหมคือเพราะว่าเพราะว่าพี่กนกวันเนี่ยบอกว่าน้องชายเนี่ยเสียชีวิตในเรือนจำไม่ได้รับการรักษารู้ว่าป่วยมาสามเดือน
ทีนี้ ที่ฉันถามเมื่อสักครู่นี้คือว่าเอ๊ะแล้ววันที่เราไปเจอเขาหลังจาก ที่เขาโทรมาบอกที่บ้าน ว่าน้องชายเสียชีวิตเนี่ย คือเขามาเฝ้าผู้ต้องขังคนอื่นซึ่งป่วย ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วทำไมคนอื่นได้ออกมารักษา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเคสหนักหรือเปล่าหรือว่ายังไง
แล้วรักษาอาการเดียวกับน้องชายของพี่สองคนไหมคะ เขาบอกว่าเป็นรักษาอาการเดียวกันผู้ต้องขังบอกว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะค่ะที่รักษาอยู่ข้าง
วันนั้นที่เราเจอ ที่เราเจอเขาพูดออกมาเลยว่าที่รักษาข้างบนตอนนี้เป็นขาดโพแทสเซียม มีเชื้อไทรอยด์เป็นพิษ อืม แล้วเขาก็บอกว่าที่น้องเราเสียชีวิตก็คือจากอาการนี้
เขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้พูดเขาพูดว่าข้างบน

จากที่มันมีร่างกายอ่อนแรงก่อนหน้านี้สามเดือน

เก้าคนสิบคน เหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลย อ่า

สาเหตุที่น้องเสียชีวิตเนี่ยคือเรารู้จากเอกสารใช่ไหมคะไม่ได้รู้จากปากผู้คุมใช่ไหม
ผมก็ถามผมก็ถามคุณหมอ ว่านิติเวชอะผมก็ถาม
บอกว่าคุณหมอครับน้องผมเสียเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแค่เบื้องต้น
ที่หมอเขาบอกเบื้องต้นว่าเสียจากเส้นเลือดหัวใจตีบ
แต่ว่าเราจะมี ก้อนเนื้อสมองแล้วก็ เนื้อไปพิสูจน์
เขาพูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารออยู่ก็คือสองอย่างนี้
ใช่ไหมคะและอันนี้ยังไม่ออกมา ใช่ไหมคะล่าสุดที่คุย ยัง
เวลาเราตามเราต้องตามกับใครคะตามจากเจ้าหน้าที่เรือนจำ
เลยหรือว่าตามที่โรงพยาบาลหรือตามที่นิติเวศตอนนี้เราต้องตาม
เราต้องรอผลจากใครคะพี่ เขาไม่ได้บอกอะไรเลยค่ะว่าเรารอผลจากใคร
เดี๋ยวนะคืออันนี้เรารอเขาติดต่อมาใช่ไหม ใช่ค่ะ
เราไม่ได้เราไม่ได้ถามเขาเผื่อไว้ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะแล้วไปถามเองได้
บอกประมาณเดือนหนึ่งครับแล้วผมผมไปที่เจ้าของคดี
เพราะเกิดมาเรื่องเกิดในเรือนจำต้องมี ของเจ้าที่หมายสารใช่ไหมฮะ
พวกอายการศาล พลตำรวจร้อยเวรอะไรอย่างนี้เข้าไปดู
ผมก็เอาไปถามเพราะผมเป็นคนแจ้งตายน้องชายผมเอง ครับ ค่ะพี่
ที่อำเภอวังทองผมก็ไปถามเขาบอกเรื่องพวกนี้มันไม่จบนะ
ส่งมาฟ้องสำนวนฟ้องศาล
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ในผู้คุมเนี่ย
หนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์ผู้คนตายต้องมีการชี้ว่า
เป็นผู้ต้องสัยว่าทำไม ผู้ต้องขังเสียชีวิตได้
ใช่ไหมฮะแต่ยังไม่ต้องโทษยังไม่ได้มีชี้ว่าเขาผิดมีอะไร
ฉันเข้าใจถูกไหมคือกำลังจะบอกว่าคือการตายมันไม่ใช่การตายปกติถูกป่ะคะ
ก็เลยต้องรอแล้วมันก็ต้องเป็นคดีถูกไหม ครับผม เป็นคดี ต้องเป็นคดี
ทีนี้ตอนนี้ที่เรารออยู่สองอย่างที่ว่านี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตามจากใคร
แต่ว่าเขาจะติดต่อมาแน่นะคะซึ่งตอนนี้ก็คือบอกให้รอผล
จริงมันก็ผ่านมายังไม่กี่วันนะถ้าสมมุติเรานับตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะคะ
ทีนี้ตอนที่ น้องได้รับการบอกน้องชายนะคะ บอกว่าที่เสียชีวิตเบื้องต้นเนี่ยก็คือเส้นเลือดหัวใจตีบ ครับ
ขอย้อนไปวันที่เราทราบว่าน้องชายเสียเราไปที่โรงพยาบาลเรารู้ว่ามีคนอื่นนอนรักษาอยู่ข้างบนเนี่ยนะคะ
คือเราได้ถามไหมว่าอีกแปดเก้าท่านที่อยู่เนี่ย เขามาตั้งแต่วันไหน หรือมาวันเดียวกัน
ผมไม่ได้ถามเรื่องนี้ อ่าไม่เป็นไรคือไม่ไม่ใช่อะไรค่ะคืออันนี้มันอาจจะมีผล ในการที่จะตรวจต่อไปว่า
ตกลงรู้เมื่อไหร่ยังไงนะคะซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะอาจารย์แปลให้ฟังหน่อยค่ะ คือคือไม่ใช่หมอจริงคือคือดิฉันก็อ่านเยอะนะคะ
แต่เวลาเรียกให้ถูกเนี่ยตอนนี้เราก็ได้ยินแต่ไทรอยด์ไทรอยด์ใช่ไหมเอาเบื้องต้นก่อนเส้นเลือดหัวใจตีบเขาเรียกว่าสาเหตุการเสียชีวิตเหรอคะอาจารย์ครับผม
คือถ้าเราพูดถึงน้องชายของพี่สองสองคนสองท่านเนี่ยนะคะก็คือว่าเสียชีวิตจากเส้นเลือดหัวใจตีบ

ครับ อันนี้ชัดเจนเดี๋ยวผมอยากจะเริ่มต้นตรงที่ว่าเมื่อกี้จุดการเสียชีวิตเนี่ย
เมื่อกี้ที่ถามคำถามว่าแล้วเดี๋ยวตกลงเนี่ยผลรอหนึ่งเดือนเนี่ยเอาที่ใคร
ในพื้นที่ที่เขาดูแลอยู่แล้วนะครับก็จะไปถามผลที่นั่นเพราะว่าแพทย์เนี่ย
พอได้ทำรายงานเรียบร้อยอย่างเป็นทางการ

นะครับพนักงานสอบสวนก็มีหน้าที่ที่จะต้องแจ้งญาติ
นะครับคราวนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ที่เราได้มาเนี่ย
เป็นการผ่าชันสูตร

เขาบอกเส้นเลือดหัวใจตีบ

ก็คือที่เราได้ยินคนที่เสียชีวิต
กระทันหันกันเยอะแยะเลยนะครับในบ้านเรา
เส้นหัวใจเนี่ยคือเป็นเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยง

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีไขมันหรือมีอะไรไปอุดตันเนี่ย

กล้ามเนื้อบางส่วนเนี่ยนะครับมันก็จะตาย
แล้วหัวใจมันทำงานด้วยระบบกระแสไฟฟ้าของเขา

เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิต
เบื้องต้นจากการผ่าชนสูตร
แล้วเห็นว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุได้
คือดูคือเบื้องต้นที่ว่านี้เนี่ยก็คือผ่าแล้ว

บอกก่อนว่าอันนั้นชนสูตรเบื้องต้นเป็นแบบนี้
แต่ทีนี้แล้วอะไรทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบ

คือคราวนี้เนี่ยไอ้สาเหตุของเรื่องเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ย
แน่นอนคือถ้าไปดูโดยเบื้องต้น
ก็เป็นเรื่องของ มีไขมันไปอุดตัน

แต่แน่นอนคือมันอาจจะมีอะไรบางอย่าง

ให้ภาวะของโลกมันเกิดความรุนแรงขึ้น

พวกนี้ก็เป็นภาวะที่จะต้องตรวจสอบเพิ่มเติม
แต่ณตอนนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดีเรื่องนี้
จุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เขาไปมองเรื่องว่าของการเสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย

ราย แล้วหลายรายเนี่ยก็เหมือนกันอีกบอกมีกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เหมือนกันเลยนะครับก็เลยมีการไปตรวจเช็ค
ตอนนี้จุดเริ่มต้นเลยการเป็นการตรวจเช็คว่า

ก็ไปพบว่านะครับมีไทรอยด์นะ
เป็นไทรอยดฮอร์โมนในร่างกายสูงจนกลายเป็นพิษ
พอกลายเป็นพิษมันก็เลยทำให้เกิดโพแทสเซียมมันต่ำนะครับ
พอโพแทสเซียมต่ำก็เลยเกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาอย่างที่ท่านผบเรือนจำได้ออกมากล่าว

มันก็เลยเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาว่า
แล้วไทรอยด์เนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงที่เป็นพิษ
ตอนนี้ก็มีเหตุบางเบื้องต้นนะครับ

ตอนปนเปื้อนกับอาหารเนี่ยนะเข้ามา
อาจจะมาจากเนื้อสัตว์จากอะไรก็ตามที่ปนเปื้อนเข้ามา
มันปนเปื้อนมันก็เลยทำให้เกิดพร้อมๆกันหลายคน
เพราะฉะนั้นวิธีการณปัจจุบันเนี่ยเขาจึงต้องพิสูจน์

ก็อันที่หนึ่งเลยนะครับในกระเพาะอาหารเนี่ย
มันจะมีอะไรก็ตามที่อยู่ในกระเพาะอาหาร

ต้องนำส่งตรวจนั่นคือหนึ่งอย่างครับต้องส่งตรวจ
อันต่อมาอวัยวะต่างๆเนี่ยโดยปกตินะครับ
เวลาเราผ่าชันสูตรเนี่ยเราจะตัดชิ้นส่วนของอวัยวะ
เป็นชิ้นเล็กๆประมาณสักหนึ่งคูณหนึ่งเซนติเมตร
เพื่อจะไปดูตัดเป็นชิ้นเนื้อแล้วดูทางกล้องจุลทรรศน์

แล้วก็ส่งตรวจพิษวิทยาอื่นนะครับที่จะสามารถส่งตรวจได้

ส่งน้ำดีไปส่งตรวจแล้วส่งเลือดส่งปัสสาวะ

มันจึงเป็นระยะเวลาที่เขาบอกว่าขอเวลาอีกหนึ่งเดือน
เพื่อรอผลทางห้องปฏิบัติการอันนี้แหละครับเพื่อมายืนยัน

ที่เขาเรียกไทรอยด์เป็นพิษไทรอยด์เป็นพิษแล้วยังไงก็ต้องตรวจใช่ไหมคะ
ต้องยืนยันครับเพราะว่าตอนนี้ ต้องยืนยัน ต้องยืนยัน
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ไม่ได้เสียชีวิต
ตอนนี้ที่นอนพักอยู่โรงพยาบาลตามข่าวนี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ หลาย ที่แล้วก็ไปตรวจพบว่ามี หัวใจเนี่ยเต้นเร็ว นะครับมีไทรอยด์ฮอร์โมนที่สูง หัวใจเต้นเร็ว แล้วมีกล้ามเนื้ออ่อนแรง พวกกลุ่มพวกนี้มีค่อนข้างเยอะมาก กระจายไปหลายที่ ครับอืม
ที่เขาเริ่มกระจายตรวจเฉพาะคุกนี้เนี่ย
เข้าใจว่ามีอยู่ สามพันห้าร้อย คน ตอนนี้ตรวจเช็คเนี่ย
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจึงเป็นที่มาว่า
ตอนนี้พุ่งเป้าไปว่าน่าจะมีเรื่องของการปนเปื้อนของฮอร์โมนเนี่ย

ค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ
กำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติเรายังฟังแล้วเรายังไม่ค่อยเข้าใจ

คุณผู้ชมว่าตกลงคำอธิบายที่ว่านี้ในทางการแพทย์

คือเราฟังเส้นเลือดหัวใจตีบมีเรื่องไทรอยด์เป็นพิษนะคะ
แต่มันมาจากอะไรมาจากอาหารเหรอ
แล้วทำไมบางคนเป็นบางคนไม่เป็นต้องสะสมนานขนาดไหน
ต้องกินมากขนาดไหนแล้วที่นอนพักรักษาตัวอยู่ยังไง
ถ้าจริงแล้วน้องได้รับการรักษาเนี่ยจริงหายทันไหมอะไรอย่างนี้นะคะ

คือในระหว่างนี้ที่เราเชิญทั้งสองท่านมาคุย
คือก็ทราบนะคะว่าผลอย่างเป็นทางการยังไม่ออกหรอก
แต่ทีนี้เอาใจเขาก็คือว่าร้อนใจ
ว่าตกลงแล้วเอ๊ะมันรู้ก่อนหน้านั้นได้ไหมตกลงเป็นอะไรกันแน่
แล้วคนข้างในจะเป็นอย่างไรเรียนพูดแทนนะคะ
คือจริงทั้งสองท่านทราบดีว่าไม่สามารถเรียกชีวิตน้องกลับมาได้แล้ว
แต่ว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้เพื่อชีวิตคนอื่นข้างในสักครู่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะคือเมื่อสักครู่นี้คุยกัน
คือทั้งลำดับเหตุการณ์มันมันมีรายละเอียดค่อนข้างมากนะคะ
ถ้าเราไม่ได้คุยเฉพาะของน้องชายพี่สองคนอย่างเดียวนะคะ
คือมันจะมีรายละเอียดของทั้งคนที่เสียชีวิตไปก่อนหน้า
คนที่เสียชีวิตหลังจากน้องชายเพราะว่าน้องชายเสียชีวิตเป็นรายที่สาม

แล้วก็ยังมีข้อมูลของผู้ป่วยนะคะซึ่งออกมาจากเรือนจำอีก
แล้วมันก็ยังมีข้อมูลชุดที่เป็นของหมออีก

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันค่อนข้างชัดเจนคือว่า
นี่แหละเหตุการณ์ไทรอยด์เป็นพิษนี่แหละ
แต่ทีนี้ที่อ่านในข้อมูลมาคือตัวไทรอยด์เองมันไม่ใช่โรคติดต่อเหรอคะคุณหมอ

แล้วทำไมแล้วการที่คนขออภัยนะคะพูดถึงน้องนะคะ
เสียชีวิตไล่เรียงกันแบบนี้คือก็ไม่ได้และและมีคนป่วยอยู่อีกเนี่ย
คือก็ไม่ได้แปลว่าระบาดจากคนสู่คนอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ

แต่เป็นไปได้ว่าทั้งคนป่วยและคนเสียชีวิตเนี่ย
คือเจอภาวะสาเหตุเดียวกันเลยทำให้เป็น

ไทรอยด์จริงไม่ได้ร้ายแรงใช่ไหมคะอาจารย์
คือจริงถ้าเป็นตัวไทรอยด์ที่เป็นพิษก็
คนปกติก็เป็นกันเยอะแล้วก็รักษากัน
แล้วแต่กรณีก็หายได้

หรือได้รับในปริมาณอย่างกรณีอย่างนี้ผมยังยืนยันว่า

ในศาสตร์ของทางนิติพิษวิทยาเนี่ย
นะครับนิติวิทยาเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องว่า
ในกรณีที่คนหลายคนนะครับ

แล้วอยู่ก็มามีอาการที่คล้ายกันแล้วเหมือนกัน
แล้วเกิดเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมา

น่าจะเกิดจากการได้รับอะไรบางอย่าง
อาจจะเป็นยาหรือสารพิษหรืออะไรบางอย่างเข้าสู่ร่างกาย

ซึ่งในส่วนของเอกสารที่ออกจากทางราชธรรมเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็
ก็มีการรายงานถึงผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณผู้ชมเห็นแล้วล่ะเพราะมันอยู่ในข่าวนะคะแต่ทีนี้คือที่พยายามจะถามพี่คันชิตเมื่อสักครู่นี้ก็คือตรงที่ว่า

รู้ข่าวก็ไปที่โรงพยาบาล
ไปที่โรงพยาบาลเจอผู้คุมเรือนจำใช่ไหมคะ

และพูดรวมไปถึง คน ที่เขามาเฝ้าคือเป็นผู้ต้องขังอีกจำนวนหนึ่งในโรงพยาบาล
ขอย้ำอีกทีคือตอนนั้นผู้คุมก็เขาเรียกอะไร
คือก็พูดเหมือนกับพูดภาพรวมใช่ไหม
ไม่ได้บอกว่าอ๋อ น้องพี่ที่เสียชีวิตเป็นแบบนี้ส่วนอีกเก้าคนเป็นแบบนี้

ทีนี้ในส่วนของคนที่หนึ่งคนที่สองที่เสียชีวิตก่อนหน้าก็น่าจะมาที่โรงพยาบาลนี้ไหม

ซึ่งทางครอบครัวไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวท่านอื่นนะคะ ครับ
ทีนี้คนที่สี่ที่มาหลังจากคุณคเนธเนี่ย
ก็มาที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ
ซึ่ง ลักษณะการเสียชีวิตเบื้องต้นของทุกคนไปในทางเดียวกัน

ทีนี้เมื่อสักครู่นี้พี่คันชิตบอกว่าคือก็ไม่ได้ทันได้ถามรายละเอียดว่า
เอ๊ะแล้วทำไมจำนวนหนึ่งได้มารักษา

แล้วทำไมน้องชายพี่นะคะ
ที่มีอาการมาตั้งสามเดือนทำไมถึงไม่ได้ออกมา
ได้แค่ยาพารากับกล้วย
ตอนที่เราเริ่มทราบว่าน้องชายในเรือนจำเนี่ยป่วยเนี่ยนะคะได้ไปเยี่ยมไหม

แม่ไปสามรอบจนรอบก่อนที่น้องจะเสียได้อาทิตย์หนึ่งก็ไปค่ะ
แล้วไปพูดคุยได้ข้อมูลมาว่ายังไงบ้างสองสามครั้งนั้น
ครั้งนั้นก็เขาก็บอกว่าเขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง

เอาไว้ซื้ออะไรกินในเรือนจำนะ
ไว้ซื้อนมกินเอาไว้ซื้อกล้วยกินที่กินของที่มีประโยชน์
ในเมื่อเดินไปกินไม่ทันเขาก็เอาเงินที่แม่ฝากไว้ไปกินแล้ว
พี่ก็ส่งให้ด้วยแล้วแม่ก็ไปฝากให้ด้วย
แม่ไปเยี่ยมสามครั้งรวมถึงก่อนอาทิตย์ที่เขาจะเสีย

แต่ทีนี้ในการรักษาในระหว่างที่อยู่
คือมันไปขอยากันได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ก็ได้ยาพารา นะคะทีนี้ตอนนั้นเนี่ย ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่เราคุยกันนะคะหลังจากที่พี่ออกมาร้องเรียนแล้วเนี่ยนะคะได้ได้ข้อมูลเพิ่มไหมว่าตอนนั้นมี
เป็นเหมือนคุณคเนธน้องชายพี่เนี่ยกี่คน อันนี้ทราบจากข่าวค่ะ อ่าทราบจากข่าว
หกร้อยเก้าสิบคนค่ะ ซึ่งตอนนั้นข้างในเรือนจำเนี่ย
รู้ไหมว่าผู้ป่วยเป็นเยอะขนาดนี้ต้องได้รับการรักษาไม่ใช่ยาพารา
เคยได้คุยกันไหมคะข้อมูลนี้ ไม่ได้คุยค่ะ
แล้วผู้ป่วยส่วนใหญ่ได้เหมือนกับน้องชายเหรอ?
ต้องได้เหมือนกันค่ะ ได้ได้ยาแค่นี้เหมือนกัน
ยาแค่นี้เหมือนกันเพราะว่านักโทษที่เขาออกมาก่อน
เขาบอกว่าในนั้นมีแค่ยาพาราให้กับกล้วยหนึ่งใบ
เพราะบางวันก็เป็นกล้วยดิบ แล้วเขาห้ามออกกำลังกายด้วยค่ะ
เขาห้ามนักโทษออกกำลังกาย ออกกำลังกายไม่ได้
ตั้งแต่พศหกสิบถึงหกสิบสองมาห้ามนักโทษออกกำลังกาย
เพราะว่า อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะแต่มันเป็นกฎเขาห้ามนักโทษออกกำลังกาย
ยาก็ให้แค่อาทิตย์หนึ่งก็ จันทร์ถึงศุกร์ ถ้าคนป่วยก็ให้กินกล้วยหนึ่งใบต่อยาพาราค่ะ
เพราะในนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดเอาผู้ป่วยออกมาข้างนอกจะต้องทำเรื่องก่อน
เหมือนกับเขาว่ากลัวว่าถ้าเอาออกมารักษาข้างนอกกลัวนักโทษจะหนีประมาณนี้ค่ะ
เข้าใจเข้าใจ ก็ก็เข้าใจก็เข้าใจ นะก็ งานเขา น่ะเนาะ แต่ทีนี้ตอนที่คุณแม่ไปสามรอบเนี่ยนะคะเอ่อคุณคเนศไม่ดีขึ้นเลยถูกไหม อืม ค่ะ ครับ เข้าใจ ครับผม
คือไม่ได้รู้สึกว่าคุณคเนธแบบดีขึ้นเลยในครั้งที่สองที่แม่ไปไม่ได้ดีขึ้นเลย
ซุดไหมสังเกตได้ว่าซุดไหม อ่า แล้วคุณแม่หรือว่าใครที่ไปกับกับคุณแม่ได้ไปติดต่อตั้งแต่ตอนนั้นไหมคะว่า ค่ะ
เอ๊ะ มันรักษายังไงได้ไหมเอายาเข้ามาให้ได้ไหมคือดิฉันไม่รู้ ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าในนั้นเขาจะให้แต่เงินอย่างเดียวไม่ว่าจะซื้ออะไรซื้อยาซื้อของใช้อะไรทุกอย่าง
เราต้องไปซื้อข้างในเราได้แต่ส่งเงินอย่างเดียวค่ะ
ทีนี้ค่ะเรียนกลับมาที่พี่คันชิตเล่าให้ฟังที่ผู้คุมบอกแต่ว่าบอกเหมือนกับกลัวกันไป
ทั้งผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ออกมารักษาตัวเนี่ยนะคะว่า ไทรอยด์เป็นพิษนะคะ
แล้วเขาบอกพี่ใช่ไหมบอกว่ากินคอหมูมีเชื้อไทรอยด์
ครับเขาพูดเขาบอกกินกินคอหมูมีเชื้อไทรอยด์มาเขาบอกที่ เป็นอย่างนี้
แล้วพี่ได้คุยกับเขาไหมว่าแบบเอ๊ะอันนี้หมอบอกเหรอหรือยังไงแล้วข้างในกินบ่อยได้ได้
ไม่ได้ไปคุยครับเพราะว่าผมกำลังดูว่าขั้นตอนต่อไปเอกสารต่อไปจะทำอะไร
อาจารย์เอาอันนี้ก่อนนะคะคือดิฉันทราบว่ามีเอกสารออกมานะคะคุณผู้ชม
มันก็มีข่าวอื่นออกมาแต่เอาเบื้องต้นก่อนคือความเข้าใจของคนปฏิบัติหน้าที่
คือคือเนื่องจากผู้คุมต้องดูแลคนในคือ กินคอหมูมีเชื้อไทรอยด์นี่มันใช่หรือเปล่า

บางทีอาจจะเป็นเรื่องความเชื่อได้นะครับ เพราะว่าคือสมัยก่อนเนี่ยเราจะเคยได้ยินเรื่องของการ
ไก่เนี่ยนะครับก็จะฉีดฮอร์โมนหรือฉีดยาฉีดอะไรจะฉีดบริเวณศีรษะลำคอ นะครับอืม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของหมูอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ผมเข้าใจว่าปัจจุบันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ในส่วนของการตรวจถ้าตามมาตรฐานคงจะมีการป้องกันอะไรเรื่องพวกนี้อยู่
แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ในในแง่ของการรับรู้ข้อมูลนะฮะแต่โดยทั่วไปเราก็ไม่เคยได้ยินนะฮะ
เรื่องกินคอหมูย่างแล้วก็ไอ้คอหมูนะฮะในส่วนของคอแล้วจะมีเรื่องไฮโมน
มันปนเปื้อนเข้ามาแต่แน่นอนเรื่องนี้มันต้องมีการปนเปื้อนนะครับ
เพราะว่าในกรณีที่มีคนเป็นด้วยกันในปริมาณมากแบบนี้แล้วพร้อมกันเนี่ย
มันต้องมีเหตุอะไรบางอย่างที่ปนเปื้อนเข้ามา
มันต้องกินนานสะสมไหมคะคุณหมอหรือว่า สมมุตินะถ้าถ้าปนเปื้อนมากับเนี่ย
เนื้อหมูเนื้อไก่จริงกินปุ๊บเราก็อาจจะเกิดอาการได้เลยหรือมันต้องสะสมเยอะคะ
ขึ้นอยู่กับผมว่าขึ้นอยู่กับปริมาณกับขึ้นอยู่กับร่างกายของคนที่ที่ได้รับนะฮะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าในในเรื่องถ้าเป็นเรื่องของทางพิษเนี่ย
แน่นอนคือเราก็เห็นว่าได้รับพิษแล้วมันก็เฉียบพัน
แต่บางกรณีมันก็มีการสะสมแล้วก็ทำให้เกิดขึ้นได้นะครับ
มันจะจากอะไรอะเพราะคนเยอะมากเลยนะคะ ครับ พี่ลองตั้งคำถาม
คือเอาอย่างตัวอย่างก่อนนะฮะอย่างที่กรณีที่เล่าเนี่ย
หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไม่ได้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็เลยทำให้เกิดลักษณะอย่างนี้ได้หรือไม่
กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้หรือไม่พวกนี้ก็เป็นไปได้นะครับ
แง่ของการที่ร่างกายไม่ได้รับอาหารเพียงพอใช่ไหมครับ
ก็เหมือนคนอดอาหารไม่ได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อมันก็อ่อนแรงได้นะครับ
พวกนี้ก็มีมีผลได้แต่แน่นอนคือมันก็จะมีลักษณะการที่ต่อเนื่องจนทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้
แต่มันก็คงจะไม่ใช่ที่เหตุการณ์ที่บอกเกิดขึ้นพร้อมกันในช่วงเวลาต่อเนื่องกัน
ตอนนี้กำลังมาเน้นเรื่องพวกนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ขาที่ที่บอกว่าอ่อนแรงเนี่ย นะครับ
แล้วก็กินกล้วยกับโพแทสเซียมเนี่ย กินกล้วยเนี่ยกับ พารา ผมเข้าใจว่ากล้วยเนี่ยนะครับ พารา ค่ะ
ที่ให้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการเสริมเรื่องโพแทสเซียมนะครับในลักษณะที่ทำให้ ช่วยนะครับ

ก็กล้วยมีโพแทสเซียมครับก็จะช่วยได้
ว่าต้องให้เป็นแบบกล้วยที่มีระดับผมอาจจะความรู้ไม่ไม่ไม่ลึกขนาดว่ากล้วยสุกหรือกล้วยดิบแต่ว่าโดยปกติก็คือก็จะให้รับประทานกล้วยนะก็จะมีโพแทสเซียม
สูงที่จะช่วย ยาพาราเนี่ยจริงแล้ว
ก็เป็นลักษณะของการแก้ปวดคือคือคนส่วนใหญ่คงจะมาเฉพาะหน้าก็คงจะมาเพราะว่ามีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงกล้ามเนื้อปวดไม่มีแรง ก็คงจะให้รับประทานนะครับ ปวดขา
แล้วตอนนี้คือพี่อย่างที่บอกนะคะคือต้องรอผลจากแล็บนะคะรอผลตรวจ
แต่ทีนี้พี่ได้ลองตามในลักษณะอื่นไหมว่าหน่วยงานที่โดยตรงเลยคือราชธรรมนะคะตอนนี้จัดการอะไรไปถึงไหนแล้ว
หรือว่ามีใครให้ข้อมูลมาที่พี่ไหมหลังจากออกข่าวไปแล้วเนี่ย
ว่าข้างในเป็นยังไงคนที่ออกมาเคยอยู่แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนที่เคยอยู่ข้างในแล้วออกมาเล่าข้างนอก

ว่าข้างในตอนที่อยู่ตอนที่กินเป็นยังไงกัน
ใช่ค่ะมีค่ะก็มีน้องคนที่ออกมาก่อนน้องที่มาส่งข่าวเรื่องน้องไม่สบายเนี่ย

เขาเล่าเขาเล่าให้ฟัง วันนั้นเขาโทรมาเล่าให้ฟังว่า พี่บาสไม่สบาย
แล้วในนั้นความเป็นอยู่ความกินอยู่ก็ลำบากมากกำลังกายก็ไม่ให้ออก
ไม่สบายก็ให้กินแต่ยาพารา แล้วก็ไม่มีการเอาผู้ป่วยออกมาข้างนอกเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตอนที่ไม่ได้เอาผู้ป่วยมาข้างนอกนี่มีมีคำอธิบายไหมคะว่าเพราะอะไร

ไม่แต่ทีนี้ถ้าสมมุติมันมันป่วยขณะที่มันต้องรับการรักษาแล้วถ้าข้างในไม่ได้มีน่ะ ครับ
เขาบอกจะทำเรื่องยากหน่อยนะวันนั้นที่เห็นน้องพูด
น้องเห็นน้องคนนั้นพูดนะเขาบอกจะทำเรื่องยากเขาก็ไม่อยากจะทำเรื่องเขาก็ไม่อยากจะทำเรื่องออกมา

ตัวผู้คุมเขาต้องทำเรื่องเอาผู้ต้องขังออกมาข้างนอกแล้วเขาก็ต้องมาอยู่กับผู้ต้องขังที่โรงพยาบาล
แล้วในในเรือนจำเนี่ยคือไม่มีโรงพยาบาลถูกไหมคะ?
ไม่มี มีห้องพยาบาลมีห้องพยาบาลห้องพยาบาลมีพยาบาลหรือมีหมอ
เขาบอกมีพยาบาลสองคนค่ะ
แล้วหยูกยาไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้
ก็เห็นนักโทษที่ออกมาที่เคยคุมขังออกมาเขาก็บอกมีแต่ยาพารา
แล้วพยาบาลสองท่านนี้ไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติมหรือ
ในห้องพยาบาลของเรือนจำที่น้องชายอยู่เนี่ยนะคะ
มีเตียงนอนสำหรับผู้ป่วยแบบอาจจะหนักกว่าปกติ
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะเรา
เขาไม่ได้เล่าถึงขนาดนั้นเขาเล่าแต่ความเป็นอยู่

ที่เขาอยู่ในขณะที่เขาอยู่ในนั้นว่ามันลำบากมากอะไรอย่างนี้
เหมือนกับน้องเขาที่ออกมาเขาจะมายืนยันว่า
น้องชายผมได้ป่วยจริง อาการจริงจะกินอยู่เป็นอย่างนี้อย่างนี้
เพราะว่ามันเป็นการที่บ่งบอกว่าเขาอยากจะพูดออกมา
แล้วตอนอยู่คนป่วยคล้ายๆกันหลายๆคนนี่ ไม่มีทำอะไรเลยเหรอคะหรือไง ก็
เขาเล่าให้ฟังไหม ก็ไม่ได้เล่าอะไรเลยค่ะ
ก็ยังที่พวกหนูติดใจก็คือว่าทำไมน้องหนูไม่สบาย
ทำไมเขาไม่เอาออกมารักษา
ถ้าเขาออกมารักษาน้องหนูอาจจะไม่ตาย
หรือเขาได้ออกมารักษาแล้วเขาตายพวกหนูก็จะไม่ติดใจ
ว่าเขาได้เอาออกมารักษาแล้วเขาตาย
แต่นี่น้องไม่ได้ออกมารักษา

ตุผลเพราะอะไรเขาถึงไม่เอาน้องหนูออกมารักษา
คือเราติดใจแค่ว่าถ้าป่วยขนาดนี้น่าจะรักษา
น่าจะรักษาแต่ไม่รักษา
คิดว่าชีวิตชีวิตหนึ่ง ไม่มีค่า
คงไม่ใช่หรอกค่ะขออนุญาตพูดแทน

แต่ว่าพอเมื่อมันเกิดเป็นข่าวแล้วก็กระพือพอสมควร
ข่าวนี้นะคะก็ส่งผลกับคนอื่นที่อยู่ในเรือนจำนะคะ
แล้วก็ในส่วนของการตามต่อค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
คือผลยังไม่ได้ออกนะคะแต่เดี๋ยวจะลองคุยกับคุณหมอสาธารณสุขจังหวัดที่พิษณุโลกนะคะเผื่อจะได้ อย่างน้อยจากในพื้นที่ว่ามีความคืบหน้าอะไรบ้างสักครู่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเราคุยอยู่ในสายกันกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกนะคะคุณหมอปิยะสิริลักษณ์นะคะ

คุณหมอค่ะเอาจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไงในส่วนของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยยังต้องรอผลจากห้องแล็บใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่ามีการตรวจเนี่ยที่ค่อนข้างละเอียดนะฮะเท่าที่ผมทราบเบื้องต้นก็เลยต้องรอนิดนึงครับ
แต่ทีนี้ในส่วนของที่เป็นผู้ต้องขังซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลแล้วรักษาอยู่เนี่ยณตอนนี้คือตกลงว่าผู้ต้องขังที่รักษาตัวอยู่เนี่ยคือมีอาการ เหมือนกันหมดไหมคะ
ก็มีมีอาการ คล้ายไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับแล้วก็แต่ว่า เป็นที่น่าดีใจนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผู้ต้องขังที่เคยออกมารักษาซึ่งมีจำนวนเยอะพอควรเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ก็ หายแล้วก็กลับเข้าไปประจำที่หมดแล้วครับ เหลือตอน นี้เหลือในโรงพยาบาลเพียงแค่ห้ารายครับ อ๋อ
คนที่คนที่หายแล้วเนี่ยนะคะคือ

ตกลงคนที่หายเนี่ยหายจากโรคอะไรคะคุณหมอ
ตอนที่เขามานอนเนี่ยนะครับก็คงมีภาวะเรื่องของไทรอยด์ฮอร์โมนสูง นะครับแล้วบางรายก็อาจจะมีเรื่องของการอ่อนแรงอย่างนี้ครับ
เวลาเวลาเราพูดแบบนี้เราเราจะบอกว่าตกลงคนนี้มีอาการของหรือคนนี้เป็นโรคคะ
คือเราเรารักษา ในลักษณะที่ว่าเขาเป็นโรคใดหรือเรารักษาตามอาการที่เขาเป็นคะ
ก็คือว่าอย่างนี้ครับเวลาเขามีอาการเจ็บป่วยแล้วก็เราตรวจพบว่ามีสิ่งใดในร่างกาย ที่แสดงถึงอาการเจ็บป่วยก็พบว่ามีภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนในร่างกายสูง
เราก็รักษานะครับเพื่อให้สภาวะของร่างกายเนี่ยไม่เกิดอันตรายครับผม
เวลารักษานี่รักษายากไหมคะคุณหมอคะ
ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็คือว่าต้องแต่ว่าที่สำคัญคือต้องดูอาการใกล้ชิดนะครับ
ก็โชคดีที่เขา มาแล้วก็แพทย์ก็ดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับ

ให้ยาก็พอดีว่าบางรายเนี่ยก็อาจจะมีภาวะเรื่องของเกลือแร่ในร่างกายที่ไม่สมดุลก็ให้ทดแทนนะครับ ค่ะ
แล้วก็ติดตามดูว่าการเต้นของหัวใจเป็นยังไง
ลักษณะของอาการอย่างอื่นเป็นยังไงเราก็ให้การรักษาไปครับผม
จริงอาการที่เราบอกว่าฮอร์โมนไทรอยด์สูงเนี่ยคือถ้าได้รับการรักษาคือก็ไม่น่าจะเกิดการเสียชีวิตแน่ๆใช่ไหมคะ
คือไม่ใช่โรคร้ายแรงขนาดที่รักษาไม่ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่า โดยตัวของการสูงของไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยนะครับ
จริงแล้วก็ถ้าถือว่ามีคนป่วยอยู่ไหมก็มีอยู่ครับมีอยู่ปะปลายนะครับคนที่เป็นอยู่ข้างนอกเรือนจำเนี่ย
ทีนี้การที่เขาจะรุนแรงถึงเสียชีวิตไหมเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่น
นั่นหมายถึงว่าความแข็งแรงของร่างกาย สภาพของร่างกายณขณะนั้นบวกรวมเข้ามาด้วยนะครับ
รวมถึงมีภาวะอื่นๆที่อาจจะเป็นพื้นฐานเดิมของเขาไหมนะครับผมเปรียบ เทียบให้ฟังว่าบางคนเนี่ยไปรับเชื้อหวัดบางคนก็ป่วยบางคนก็ไม่ป่วยอย่างนี้แหละครับประมาณอย่าง นั้น ค่ะ อ๋อค่ะ
คือขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายแต่ละคนแล้วก็ปัจจัยเรารอบข้างใช่ไหมคะ

คุณหมอคะถ้าเอาถ้าเอาจากผู้ต้องขังที่ออกมารักษา กับโรงพยาบาลในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะคะคือออกมาสรุปแล้วทั้งหมดกี่คนนะคะที่ออกมาเพื่อรับการรักษาเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนะครับ มันมาเป็นช่วงๆนะครับมาแล้วบางส่วนก็กลับไปบางส่วนก็เข้ามาเนี่ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็ประมาณสัก รวมๆกันแล้วก็ประมาณสักสี่สิบสี่สิบกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะสี่สิบ
คนแล้วก็ตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่เหลืออีกห้ารายนะคะที่ยังรักษาอยู่นะคะแล้วที่มีข่าวออกมา ที่มีข่าวมาว่าจากการตรวจแล้วอาจจะมีคนจำนวนหลายร้อยคนอันนี้คืออยู่ในภาวะที่เดี๋ยวต้องเวียนกันออกมาหรือยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับตอนนั้นเนี่ยด้วยด้วยความที่เราเองเนี่ยก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเนี่ยผู้ต้องขังเนี่ยนะครับก็ เข้าไปแล้วก็ไปดูอาการเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าภาวะถ้าเกิดเกิดไทรอยด์ฮอร์โมนสูงจริงๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของชีพจรที่เต้นเร็ว ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยไปตรวจนะครับที่บอกว่ามีหกร้อยกว่าคนเนี่ยก็คือเราพบว่ามีชีพจรที่เต้นเร็วกว่าปกติแล้ว เลยทำให้สงสัย ว่าอาจจะมีภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนสูงไหม นะครับ ซึ่งบางส่วนของผู้ป่วยของคนที่มีภาวะการเต้นหัวใจเร็วกว่าปกตินะครับเราก็ได้ตรวจเลือดไค่ะ อ่า ปยืนยันนะครับแล้วก็เราก็ให้การรักษาไปในเบื้องต้นซึ่งส่วนใหญ่ก็อาการดีขึ้นครับ ค่ะตกลงว่าเราสามารถบอกได้ไหมคะว่าคน
ที่มีอาการแบบนี้หรือออกมารักษาโรคที่ว่านี้เนี่ยนะคะมาจากการกินเนื้อเนื้อหมูเนื้อไก่ที่อะไรอะที่มีเชื้อไทรอยด์เรียนใช้ คำยังไงไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ครับ ครับครับคือคือถ้าตอบภาษาธรรมดาเนี่ยนะก็คงต้องบอกว่าจะต้องน่าจะนะครับน่าจะได้รับจากภายนอกนะครับทีนี้การได้รับจากภายนอกเนี่ยก็คงมีหลายปัจจัยแต่ว่าสิ่ง
ที่เราต้องสงสัย นะครับแล้วหลายคนก็สงสัยเช่นเดียวกันก็คือเรื่องอาหาร แต่เสียดายว่าตอนนี้ก็คือเรากำลังรอผลอยู่ครับเพราะว่า ยังยังยังไม่ออกมาครับ ค่ะ ได้ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นคือสิ่งเดียวที่จะบอกได้ว่าอาการเหล่านี้หรือคนที่เป็นโรคนี้ในเรือนจำมาจากไหนเนี่ยคืออย่างน้อยต้องรอผลจากคนที่เอ่อรอตรวจรอตรวจอย่างละเอียดจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาใช่ไหมคะ

วันนี้ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งแล้วก็ขอบคุณพี่สองคนด้วยนะคะที่เดินเรื่องยังไงก็คนอื่นก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้นะคะ ให้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ค่ะหมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ครับผม ได้ครับครับผมครับผมครับ